มาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องเตือนภัยผู้หญิงที่ไปเรียนขับรถกันหน่อย
ครูหื่นสอนขับรถแต่มือเป็นปลาหมึกเลยอะ
ขับไปจับขาขับไปลูบหน้าท้อง
ขับขับไปถกเสื้อขึ้นมา
แต่ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้กั้นใจจนเรียนจบคอร์ส

แต่เธอถ่ายคลิปเอามาเป็นหลักฐานว่าโดนแบบนี้ครับ
สิเห็นไหมจับมือเลยอะ จับแล้วมีการเมื่อกี้มีบอกว่าขอจับเฉยๆได้ไหม ไม่ได้สิคุณเคยไปเรียนไหม ดิฉันเคยเรียนขับรถเอาจริงๆ
ไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีเอาแค่เขาจะมาแตะเนื้อต้องตัวเรา

มาเชอรี่ไปเรียนมาแต่เลือกครูผู้หญิง
อ่าแต่ต้องย้ำแบบนี้ว่าไม่ใช่ว่าครูสอนขับรถจะเป็นอะไรแบบนี้นะ

แล้วดูจับมือโอ้ประหนึ่งเป็นแฟนกันเลยเนอะ ใช่

ไม่เท่านั้นนะพยายามไปถกเสื้อเธอด้วยนะ

คุณผู้ชมก็คือเป็นคลิปที่นักเรียนที่เขาไปเรียนสอนขับรถ
เขาก็พยายามที่จะเอามือถือแอบถ่ายเอาไว้

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
คุณครูผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีแล้วนะ

ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่ตำรวจสพครองด่าน

สักพักตอนแรกก่อนนะเอามือวางต้นขา
สักพักหนึ่งจับแขนจับมือสักพักหนึ่งรูปหลัง
แล้วเหมือนมีจังหวะพยายามจะถกเสื้อขึ้นเหมือนจะเอามือเข้าไปในเสื้อ
เธอก็บอกว่าครูทำอย่างนี้ไม่ได้สิ
แต่โดยเฉพาะช่วงที่มันออกถนนใหญ่อะ
ก็พยายามทำหนักขึ้นและจังหวะนั้นเหมือนเธอขับรถอยู่
แล้วเธอไม่สามารถจะเอามือไปปัดป้องได้แต่ครูเนี่ยพยายามจะลวนลามเธอ
แต่เธอก็ใจดีสู้เสือคุณผู้ชม
ก็หาโอกาสในการที่จะถ่ายคลิปเอามาเป็นหลักฐาน
ไปฟังสิว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือไม่
ครูต้องมาส่งหนูไม่ใช่เหรอ
ถ้าออกข้างนอกก็คือจะเอามือจับต้นขาเราตลอด
ตลอดเวลาที่เราฝึกขับข้างนอก

คือพยายามที่จะเอามือเข้ามาจับพุงเราถกเสื้อเรา

ก็บอกว่าคือทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

คือเหมือนพยายามที่จะแบบเปิดเปิดแขนเสื้อเรา
คือเหมือนแบบเออขาวจังอะไรอย่างนี้ อืม

พยายามอดทนเรียนจนจบคอร์สเพราะเสียเงินไปแล้ว ห้าพันห้าร้อย
เพราะว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่โดนครั้งแรกและครั้งเดียว
หลังจากเรียนจบปุ๊บเอาคลิปนี้ไปแจ้งความทันที

พอผู้บริหารโรงเรียนทราบเรื่องกลับบอกว่า

เพราะครูที่มาสอนเนี่ยไม่ใช่คนของโรงเรียนโดยตรง
ก็ทำได้แค่สั่งพักครูคนนี้ไปซะ
เธอก็เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เธอก็เลยโอ้โหอยากจะเอาความกับคุณครูคนนี้
ก็เลยเอาเรื่องราวไปแจ้งความกับตำรวจ
อย่างที่บอกว่าล่าสุดเธอเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่สำนักขนส่ง
จังหวัดสมุทรประการว่าเอ๊ะไอ้เรื่องแบบนี้มันเอาผิดได้หรือเปล่า
ขนส่งบอกว่าก็ยังไม่ได้มีผู้เสียหายเข้าไปร้องเรียน

แต่เบื้องต้นทางขนส่งเองก็โทรศัพท์ไปสอบถามกับโรงเรียนที่สอนขับรถ
ก็โทรไปสอบถามโรงเรียนยอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
โดยผู้ก่อเหตุก็เป็นครูผู้ฝึกสอนในการสอนขับรถ
แล้วก็มีใบอนุญาตที่ออกให้จากกรมการขนส่งทางบกโดยถูกต้อง
แล้วก็โรงเรียนนี้ได้มีการส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยกับผู้เสียหายแล้ว
หรือปล่อยให้เป็นข่าวไปก่อนจะได้มีหลักฐานเป็นคงเป็นข่าวกันไปหรือ
แล้วก็สามารถเข้าไปตรวจสอบที่โรงเรียนซึ่งเป็นต้นสังกัดของครูผู้สอนได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ตำรวจเขาดำเนินการต่อไป
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ฝากบอกไว้ว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจเนอะ
อย่างที่น้องเชอรี่บอกถ้าเกิดเราสามารถเลือกได้

หรือถ้าคุณไปเรียนแล้วไปสอนไปเจอกับครูผู้ชาย
เอาเพื่อนไปนั่งเป็นเพื่อนไหมเอาญาติไปนั่งเป็นเพื่อนไหม
แต่จริงในการเรียนขับรถแบบนี้ค่ะ
ยิ่งเป็นแบบว่าที่สอนแบบเอกชนแบบนี้
เราสามารถแจ้งเปลี่ยนขอเปลี่ยนครูสอนได้

คือแต่เราไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดกับน้องในวันแรกที่ไปเรียนเลยหรือเปล่า
หรือมันวันที่สามแล้วหรืออย่างไร
ก็เลยแบบรอให้เหตุการณ์ผ่านไปก่อนแล้วก็เอาคลิปนี้มามาแจ้งความอีกทีหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้ทนจนเรียนจบคอร์สนะคะ

หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ส่งข้อความมาบอกเล่ากันหน้าจอหน่อยว่าคุณแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง

ใช่แล้วกลัวว่ามันจะไม่ได้จบแค่นี้เกิดเขาทำอะไรมากกว่านี้
นี่อันตรายกับตัวเองเหมือนกันนะคะต้องระวังนะสาวทั้งหลาย